ปกติเวลาเราเดินทางหรือว่าไปตามสถานที่ราชการต่างนะก็เราก็เป็นห่วง
บางทีก็บางทีนะเอาพูดจริงนะไม่กล้าเข้าห้องน้ำเท่าไหร่
เพราะว่ากลัวว่าอาจจะไม่สะอาดบ้างแหละกลัวเชื้อโรคบ้างแหละ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไปที่โรงพักอุบลราชธานี
โดยเฉพาะโรงพักษพโขงเจียมไม่ต้องกลัวเลย

สะอาดมากแถมไปด้วยคำว่าหรูหราไฮโซ
ใหญ่โตอลังการ

หลังจากมีการล่ำลือว่าห้องน้ำสพโขงเจียมที่อุบล
สวยงามแปลกตาทันสมัยกว่าสถานที่ราชการทั่วไป
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยต้องไปดูให้เห็นกับตา

ห้องน้ำผู้ชายจะเป็นสีเขียว

ทันสมัยด้วยระบบแสงไฟสว่างอัตโมนัส

และก็มีการตกแต่งภาพห้องน้ำ

สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้าไปใช้บริการ

ฟังเสียงนักท่องเที่ยวเขาชอบไหมคะ
ก็เดินเข้ามาครั้งแรกก็ตกใจไฟมันติด
แล้วก็สวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ
มันก็มีรองเท้าให้เราเปลี่ยนใส่แบบว่า

ใช้ของเราเองไม่ต้องใส่รองเท้าเราเข้ามา

แล้วก็สามารถเปลี่ยนถอดเป็นรองเท้าของทาง
ห้องน้ำสภ.โขงเจียมอะค่ะ
เดินเข้ามาสีสันก็ภาพวาดภาพอะไรก็สวยงามค่ะ
ชอบเขาบอกว่าชอบเข้ามา
ระบบอัตโนมัติระบบไฟต่างนี่ก็ดี

ทำให้พื้นดูไม่สกปรกเท่าไหร่นะคะ
ส่วนเรื่องของเงินงบประมาณที่เอามาทำเนี่ย

เอามาจากการรวบรวมกำลังทรัพย์ของเพื่อนตำรวจเพื่อนข้าราชการด้วยกัน
และก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาค

เอามา ปรับปรุงห้องน้ำให้สวยงามทันสมัยบริการประชาชนค่ะอืม

รองเท้าตรงรองเท้าแตะก็ไม่ต้องไปตรงไปตัดนะครับ
ไม่มีใครก็เอาไปอยู่แล้วใช่ไหม

เอาล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำดีนะครับ

บางคนเข้าไปนั่งยาวลับไปเลยทีเดียว